นคัพต่อจากนั้นเนี่ยเขาก็ประกาศแขวนสตั๊ด

中。

เจอ

การบาดเจ็บแล้วก็อดฉลองหนึ่งร้อยนัดไปนะครับ
เดี๋ยวเริ่มเขาออกบอลก่อนครับจีน ทิ้งบอลยาวครับ
จังหวะแรก ขึ้นกับทางณัฐพลมาลาพันธ์นะครับ
สปีดบอลเร็วใช้ได้เลยครับถือว่าเล่นกัน จริงจังในช่วงออกสตาร์ทเลยครับ
เพื่อที่จะครองเกมก่อน ฟาวครั้งแรกครับเป็นอูซี่นะครับ
ไปทำฟาวล์อดิศักดิ์ไกรสอน จังหวะมาผลักทางด้านหลังนะครับ
ขึ้นมาถึงแล้วได้จังหวะเปิดไซด์ก้อยมาติดณัฐพลมาลาพันธ์ครับ
ธนบูรณ์ให้ทิติพันธ์ต้องแก้ไขล้นไปหน่อยครับเจอฉกได้
หูซีให้ออกมา เปิดติดทางทิติพันธ์ครับได้ทีครับ
หวางยงปัวโยนเข้าในมงเสยไปเสาสองลึกเกินไปครับ
ก็จะเป็นลูกอันตรายของจีนที่ ชอบใช้อยู่แล้วนะครับ ครับโยนขึ้นมาบอมนะครับ
ในนัดล่าสุดนั้นก็ใช้วิธีการแบบนี้เลยครับ
ไปตั้งที่สุพรรณ อดิศร
อดิศรเปลี่ยนครับออกมาขวาไม่แม่น

ทิ่มเข้าตรงกลางโอ้ลูกนี้ปล่อยง่ายไปหน่อยครับ
หลุดเข้ามาสองคนแล้วศิวรักษ์ออกมาขวายังติดมือครับ
จังหวะเผลอของทีมไทยเจอทิ่มบอลทางลึกครับ
เกือบไปครับยังดีที่ศิวรักษ์นั้นออกมาตัดได้นะครับ

แต่ต้องระวังเหมือนกันครับจังหวะฉาบฉวย
กลายเป็นจีนเริ่มจะจับจังหวะได้ก่อนแล้วนะครับ

เปิดลูกนี้น้ำหนักเสี่ยงเหมือนกันครับแล้ว
ขึ้นลูกนี้ไม่ได้ครับณัฐพลยังบังไว้อยู่
ปั่นลูกนี้อ๋อข้ามคานครับ
เป็นจังหวะได้ลุ้นของจีนที่
เขาก็มาเก็บจังหวะสองได้ดีนะครับ ครับ
ปั่นไปฉลับนักเตะไทยออกไปนะครับ
จังหวะขึ้นมาของตงสวยเชิงครับ

เปิดขึ้นมานะครับแต่ว่าฉลับไปครับ

เริ่มจะให้นักเตะทีมไทยได้ดันในบางจังหวะมาแล้ว

ป้าไปตรงตัวครับ

แต่ว่าจังหวะยิงจังหวะนี้ของชนาทิพย์
ยังไปตรงตัวของผู้รักษาประตูครับ

แล้วแต่งหนึ่งจังหวะก่อนที่จะยิงด้วยขวาลูกนี้ครับ

ยังยืนอยู่จุดนั้นพอดีเลยครับ

ผู้สินเป่าครับให้ฟาว

ในเกมที่บุกมาชนะจีน ห้าหนึ่ง ชนะทิพย์
ก็มีส่วนยิงหนึ่งประตูด้วยนะครับ

แต่ว่าโดนเหาจุ้นหมินครับ
ที่ขวางเอาไว้ในจังหวะนี้

แต่ว่าเสียดายที่จังหวะนี้ไม่ตรงกรอบครับ

วันยาครับ เปิดมาล้น

ลูกเปิดของจางซือเจ๋อครับ

ล้นเข้าไปถึงเสาสองชกออกมาครับ

ลูกจังหวะเก็บตกของเขานะครับ

ลุยไปก่อนครับลุยไปก่อนโอ้โหไปเฉยเลยครับ
แล้วสุดท้ายสอยร่วงเลยครับผู้สิน

ต้องตัดครับจังหวะนี้ไม่งั้นหลุดครับ
หลบจังหวะแรกนี่ยอดเยี่ยมเลยครับจังหวะของชนาทิพย์
ใบเหลืองแรกของเกมมาแล้วนะครับจากจังหวะตัดชนาทิพย์นี่แหละครับ นี่ครับต้องเข้ามาเสียบสกัดนะครับ
ผู้ตัดสินมองว่าจังหวะนี้ก็เล่นอันตรายนะครับ

แต่งแล้วเข้าขวาจ่ายโอ้ โหยิงไม่โดนครับ เอาละครับจังหวะสองโอ้โ ห
องทิซองโด น่าเสียดายครับโอ้โหนี่เล่นเก๋า
ชัวร์เลยครับ อืมจ่อจอ

แล้วชนาธิปเอาชัวร์ครับล็อกหนึ่งก่อนจะจ่ายตรงกลางให้อดิศักดิ์ยิงจ่อๆตรงนี้ไม่เข้าครับโอ้โห เขาก็เปิดให้ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังหรือว่าตัวริมเส้นจังหวะ
เขาโยนหมดครับสุพรรณมงสกัดเกือบไม่ขาดอดิศรให้มาชนะทิพย์กระโดดอีกทีหนึ่งธิติพันธ์โป่งคืนแล้วสารัตไปสาดให้มัน

ครับเอาบอลลงได้ อดิศักดิ์พลิกเข้าตรงกลางแล้ว
มีเติมหรือเปล่าครับ ให้ต่อทะลุถึงทางทิติพันธ์พ่วงจันทร์
แล้วหักข้อชนะทิพย์ยิง หนึ่งศูนย์ ครับทีมชาติไทยขึ้นนำแล้วครับ
เอาละครับจบที่ชนาธิปสงกระสินครับในที่สุดครับ
ทีมชาติไทยขึ้นนำจีนไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้โหสะใจครับชนาธิป
ก็อย่างที่บอกครับถ้าถ้าถ้าจีนยังเปิดพื้นที่เปิดโอกาสให้

ก็จะเห็นหลายๆจังหวะที่ที่เราสามารถที่ทำได้
อย่างลูกนี้ครับคือต้องชมทั้งอดิศักดิ์ไกรษรแล้วก็ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
ซึ่งลูกนี้เป็นลูกที่ตามคอนเซ็ปต์อยู่แล้วคือถึงเส้นหลังแล้ว cut back
ซึ่งตรงนี้ก็ ถือว่าทำทำทำได้สมบูรณ์แบบจริงจังหวะนี้
อย่างที่บอกครับถ้า ถ้าเมื่อไหร่จีนเปิดโอกาสให้กับเรา
ซึ่งอย่างที่เห็นว่าจีนครองเกมได้เยอะกว่าก็จริง
แต่จังหวะจบสกอร์สวยๆมันเกิดขึ้นจากเราและเราก็ทำได้จริงๆในในเกมนี้นะครับ
ก็ต้องชมว่าลูกนี้ perfect จริงๆนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นก๊อฟนิว หรือแม้กระทั่งเจคนจบสกอร์ลูกนี้ถือว่าถือว่ายอดเยี่ยมครับ

กอดกับโค้ชโชคกลมเลยนะครับ

มาตรงกลาง หาวจุนหมิน
พลิกมาให้ต่อครับเหวยซื่อหาว
ทำชิ่งเหวยซื่อหาวถึงเส้นหลังมาแล้วยิงติดทางศิวรักษ์อีกครั้งหนึ่ง
ยิงยัดไม่ได้ครับโอ้โห
จังหวะซ้อนๆครับแล้วก็ใกล้เคียงที่จีนจะได้ประตูตีเสมอครับ

ยืนดักในจังหวะที่ถูกต้องครับและถูกเวลา

จังหวะนี้เนี่ยจะตามซ้ำอีกทีนึงครับ
แต่ต้องชมจังหวะแทงของจางซีเจ๋อด้วยนะครับ

เปิดเข้ามาลุ้นครับหวันยงกัว

โอ้มีเสียวในช่วงท้ายอ้าวแต่ว่า
หาวจุนหมินครับฝากกับทางอูซี

ธนบูลสกัด เกือบจะเสียเหมือนกัน

ช้าเกินไปชนาทิพย์ขโมยได้
ทีสตองโดพาบอลจะสวนกับผู้สินเป่า
จบ สี่สิบห้า นาทีแรกครับ
เป็น สี่สิบห้า นาทีแรกที่ทีมชาติไทยทำได้ดีนะครับ

กับทีมเราได้ได้ได้นานแค่ไหน

เวลาในครึ่งหลังมันก็ลด อูซี่ยกบอลขึ้นมาติดณัฐพลมาลาพันธ์
แต่สกัดไปเข้าทางแล้วยิงไม่ดีเองครับ หูหยางเติมเกมขึ้นมาต้องมีคนไปดีเลยครับ
คริสตองโดกับทางธนบูรณ์เอาละครับบอลถึงเปิดล้นไปเสาสอง
มงชงเข้าในเข้ามือของศิวรักษ์ครับ บอลใกล้ๆนี่กล้าเล่นแล้วก็แก้ไขได้ดี
ทีมไทยแล้วทิ้งจังหวะเอาแล้วครับจีนเผลอทิสตองโดเติมขึ้นมา
เข้าขวาขอใส่ลูกนี้โอ้โห บอลติดไซด์ก้อยครับจังหวะมันก็น่ายิงด้วยเลยครับ
ประตูเกือบทุกครั้งเลยครับ ชนาธิปไขว้โอไปเฉยเลยครับ
ชนาทิพย์จี้จี้ไปต่อไม่มีใครตามชนาทิพย์ทันแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โห
แม่ยังตรงตัวครับ จังหวะนี้เลือกยิงเองนะครับชนาธิปแต่ว่าเบาไปหน่อยครับ
ตรงตัวของเหยียนจุนหลี ทิติพันธ์
ชนะทิพย์ ชนะทิพย์พลิก พลิกเข้าในได้ดึงได้ สองสาม คน
ฝากธีรทรยัดมาเกี่ยวแล้วทิติพันธ์จ่ายเข้าใน
โอ้โหอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ของอดิศักดิ์ไกรสอนครับ โอ้โหพลาดลูกที่สองครับ
โหตัดสินใจเลือกจ่าย เหวยซื่อหาวดวลกับทาง
รัฐพลมารพันธ์ จ่ายคืนกลับหลังมาเขาเจาะเข้าในไม่ได้ครับ
หาจังหวะ หลิวหยางโยนอีกแล้วครับเสาไกลล้นครับมา
ชุนหมินออกข้างไปครับ ถึงเส้นหลังแต่ยังเปิดจังหวะแรกไม่ได้
โยกแล้วแต่งจังหวะเปิดได้โอ้โหนี่แหละครับลูกหวาดเสียวของจีน
สุดนะครับตอนนี้ ก็ต้องปิดเกมนะครับเรื่องของการเปิดด้านข้างครับ
ว่าเขาก็จะใส่แบบนี้ครับหลุดด้านข้างมาเปิดยัดเข้าลูกนี้
ยังเข้ามือของศิวรักษ์ครับ ยังอ่านเกมขาดนะครับ
ศิรักษ์เทศสูงเนินครับ จังหวะแบบนี้ยังไม่พลาดครับ
จีนพยายามจะเรียกฟาวล์นะครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ
บอลไทยยังต่อได้ดีครับ บอลสั้นในพื้นที่แคบๆ
แก้เพรสซิ่งได้สวยเลยครับ ธีราทรธนบูรณ์

แต่งเข้ามา จะหาจังหวะเข้าทำครับแล้วเปิดลูกนี้มงไปเข้ามือยกมาทำชิงเอาเลยครับสารัตผ่านแล้วได้ยิงโอ้โหไม่ได้ครับวันนี้ ก็มีโอกาสที่จะได้ลูกสองแต่แต่ถ้าเรา
ยังไม่ได้ลูกสองเนี่ยความกดดันน่าจะ น่าจะ โอ้โหลูกนี้ก็โอ้โหเสียวเลยนะ เอ้ ย เสียวเลยครับโอ้โหแม่น่าน่าจะมาเลยนะน่าจะมา ลูกที่สองนาทีนะครับ ครับจริงถ้าลูกสองมาเนี่ยฟุตบอล
เราจะง่ายขึ้นกว่านี้นะครับแต่ว่าความกดดันก็ยังก็ยังอยู่อยู่กับแนวรับของเราอยู่นะครับ
แต่ผมว่ามีโอกาสที่เรา สำรองหนึ่งคนก็ยืนอยู่แล้วครับ โยกสวยครับแต่งเข้าในไป
แล้วตัดสินใจยิงเองโอ้โห เติมขึ้นมาจากข้างหลังธีราทรควบขึ้นไปแล้วครับข้างหน้ามีเติม
ขึ้นมาแล้ว ธีราทรเลือกที่จะยิงเองโอ้โหลูกนี้ตรงตัวครับ เซฟมาได้ บอลคืนกลับไปตั้งใหม่ครับเดี๋ยวครับจังหวะนี้จีนจ่ายทะลุเข้ามาแล้วได้
สปีดบอลถึงเส้นหลังเปิดมาโป่งสกัดเอาไว้ธนบุญเกษารัตน์ เปิด
มาได้โมงเอ้าหูยเน้นรับนะครับจนบางครั้งนี่อาจจะไม่ได้พร้อมในการเล่นเกมโต้กับทีมไทยสกัดมา

โอ้โห มาเกือบไปแล้วครับ เล่นสั้นเลยครับ เปิดเข้าไปโมงโอ้โหจังหวะนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ เสียเผิงเฟยครับเปิดเข้าไปโมงเอาบอลติดครับ
จังหวะสองแตกแล้วเข้าทางเตะอาทิตย์ไม่พ้นครับ ธีรทรเตะติดต้องตามไปชงชงกันมาเข้าทาง หนุนไปอีกทีหนึ่งไปสกัด
ครับจ่ายเข้าในพีรพัฒน์เกือบจะตามไปขวางไว้แล้วศิวรักษ์ออกมาก่อน แม่หายใจไม่ทั่วท้องครับ ครับ
จังหวะนี้ก็ ก่อน หลิวหยาง ให้ต่อมาเหวยซื่อหาว เหวยซื่อหาวพลิกมาเปิดเข้าไป
แล้วเปิดลูกนี่มงไปเข้ามือ
เข้าไปรอเจอกับผู้ชนะระหว่างอุซเบกิสถาน